วันนี้วันแรงงานเดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าวันนี้จะมีการเรียกร้องอะไรบ้าง
เพราะปกติทุกวันแรงงานจะมีการพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำ
เช่นเดียวกันวันนี้มีการเรียกร้องด้วยสำหรับกลุ่มลูกจ้างเตรียมเสนอในวันแรงงานแห่งชาติเพิ่มได้ไหม
ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยจากเดิมสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทเนี่ยพุ่งเป็นเพิ่มเป็นสี่ร้อยเก้าสิบสองบาททั่วประเทศได้ไหม
อันนี้เป็นข้อเสนอนะคะในขณะเดียวกันราคาน้ำมันเนี่ยมันกลายเป็นว่าพุ่งสวนค่าแรงขึ้นไปนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้เป็นภาพนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรคะ
ประชาชนแห่ไปเติมน้ำมันดีเซล เพราะว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นวันนี้ตอนตีห้า
ไม่อั้นแล้ว รัฐไม่ได้อุดหนุนแล้วนะ คะกองทุนน้ำมันเออ ครับ
นี่เป็นบรรยากาศรถใช้น้ำมันดีเซลแห่ไปเติมกันจนแน่นปั๊มนะคะ
ก่อนจะปรับราคาตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาอีกลิตรละสองบาท
มาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่สตางค์ค่ะ
ยังไม่หยุดแค่นี้เดี๋ยวจะมีการปรับทยอยขึ้นจนครบห้าบาท
ทำให้ราคาน้ำมันดีเซลไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาทต่อลิตร
อยู่ที่ สามสิบสองบาทแปดสิบสี่สตางค์ต่อลิตรค่ะ
และจะทยอยปรับขึ้นจนครบสามบาท
เพื่อลดเงินอุดหนุนของกองทุนน้ำมันนั่นเอง

ใช่ เดี๋ยวก็จะทยอยปรับ ขึ้นไปเป็นลำดับอีกนะคะนะครับ อืม
ทีนี้น้ำมันขึ้นราคา
รถที่ใช้น้ำมันดีเซลส่วนใหญ่จะเป็นรถบรรทุกสินค้าทั้งหมดขนส่ง
พอน้ำมันขึ้นราคาปุ๊บก็จับตาสินค้าสิ

เพราะว่าค่าขนส่งเนี่ยเตรียมพาเรทขึ้นราคาเช่นเดียวกันนะคะ
ก็ทำให้องค์กรลูกจ้างรายงานหลายแห่งเนี่ยเตรียมยื่นจดหมาย

เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติในวันนี้ค่ะ
ให้มีการปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ
จากเดิมกรุงเทพปริมณฑลและก็หกจังหวัดเนี่ยนะคะ
กำหนดค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวัน
ซึ่งประกาศใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ให้ปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อวันเท่ากันทั่วประเทศ
พร้อมเรียกร้องให้มีมาตรการช่วยเหลือแรงงานในระยะยาวด้วยนะคะ
เนื่องจากว่าสถานการณ์ค่าครองชีพในปัจจุบันเนี่ย
ผู้ใช้แรงงานไม่สามารถดำรงชีพได้
ด้วยค่าจ้าง สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทต่อวันแล้ว อืม

ลองดูว่าจะทำให้ผู้ใช้แรงงานได้มากน้อยเพียงใดเนอะ